ระดมเจ้าหน้าที่เป็นร้อยนายห้าวันแล้ว
ไปหาคุณลุงท่านนี้ ไปหาเห็ดไม่เจอ อ๋อ
นี่ครับคุณลุงคำพันธ์นะฮะ
ไม่เจอห้าวันแล้วอยู่ยังไงครับ
แล้วท่านมีโรคประจำตัวด้วยคุณผู้ชมมา
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อฝ่ายปกครองชาวบ้าน
โอ้โหเป็นร้อยคนคุณผู้ชมค้นหาในคำพันธ์ศรีสอนการ
หรือว่าในหลอดในหลอดนี้อายุหกสิบเอ็ดปีด้วย
ตั้งจุดนะครับโอ้โหรับบริจาคค้นหาผู้สูญหายกันแล้วนะ
เพราะมีจิตอาสามาช่วยกันไง
คือท่านเข้าไปเก็บเห็ดครับในป่าชุมชนบ้านจวสิทธิ์
ตำบลริมสีม่วงอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
หายไปไร้ร่องรอยตั้งแต่เมื่อไหร่

ไปถามนายชัยวัดนวลเนืองนะครับ
กำนันตะบนท่าพลท่านก็เล่าบอกว่า

เข้าไปหาเห็ดกับเพื่อนรวมสามคน
ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่เบิร์ตว่านั่นแหละ
หลอดเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ชายป่า
นั่นแหละก็แยกย้ายกันเนี่ยแยกย้ายกันเดินหาเห็ด

เพื่อนออกมายังจุดจอดรถจักรยานยนต์กันหมดแล้ว

นะรออยู่นานนานเฮ้ยผิดปกติแล้ว
แจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่าเดี๋ยวมันจะค่ำ
ให้มาช่วยกันค้นหาไม่เจอครับ

เพราะว่าลุงหลอดเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง

ผู้ป่วยจิตเวทต้องกินยาทุกวัน

ท่านเปิดเผยบอกว่าโอ้โห
น้องนักข่าวหลังจากพี่ระดม

ยังไม่เจอคือปัญหาอุปสรรค

เราก็รู้กันอยู่ใช่ไหมช่วงตอนบนของประเทศเนี่ย
ฝนตกอะฝนตกทุกวันอะ

บางจุดต้องค้ำนะครับเจ็บหน้าขาไปหมด

กว้างใหญ่ภายศาลเหลือเกินอะแต่เจ้า
ที่กับชาวบ้านยังออกค้นหาอย่างต่อเนื่องนะครับจะค้น

ไม่ว่าจะเป็นหรือจะตายก็ว่ากันตรง
ไม่ว่าจะเป็นหรือจะตายจะหาจนเจอ